กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ทุกคนอยู่บ้านกันเราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูหนังรักบรรยากาศเก่าๆกัน

แล้วว่าในช่วงเวลาชีวิตของคุณผู้ชมแต่ละคนมันจะมีคนในใจอยู่นะ

เวลาถ้าดูหนังบางเรื่องเนี่ยมันจี้จุดตรงใจกันเหลือเกินนะคะคุณผู้ชม
เรื่องแรกนี่นะคะขึ้นชื่อเลยขึ้นหิ้งกับหนังรักแบบไร้ข้อกังขานะรถไฟฟ้ามาหานะเธอค่ะทำให้คู่จิ้นคู่นี้โด่งดังกันเป็นพลุแตกค่ะ
ยิ่งช่วงสงกรานต์แบบนี้คุณผู้ชมมุกต่างๆของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันถูกหยิบยกออกมาเป็น มีมสะกิด่ใจสาวโสด อยู่ตลอด เวลา ที่ สำคัญเนี่ยเชื่อว่าหลายคนยังอยากจะเห็นสาวคริสหอวังกับเคนธีรเดช ใช หล่อทะลุแป้งจำได้ อยู่

เรื่องนี้ก็เป็นตำนานที่แท้ทรูอีกนะ
คุณผู้ชมนะก็ต้องติดตามกันดูนะ

แต่เรื่องนี้เรื่องของดิฉันก็อยู่ในใจของคุณเหมือนกัน
โอ้ เย

แล้วก็โฟกัสนี่แหละที่เป็นน้อยหนาคุณผู้ชมค่ะ

ต้องบอกว่าเป็นหนังรักที่แสน

ตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงยุคนี้ก็ยังจิ้นกันอยู่

แล้วก็ยังมีผลงานคู่กันออกมาให้ได้ชมเรื่อยนะคะ
บอกเลยว่าคู่นี้ยิ่งโตยิ่งปังนะจ๊ะ
คุณผู้ชมมาต่อกันเรื่องนี้เลยดีกว่านะคะ

มันทำให้ผู้หญิงคนนึงเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเอง
ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใช่นะคะ

ซึ่งตอนนั้นโอ้โหความสำเร็จถล่มทลายมากจริงนะคะ

เป็นหนังระดับตำนานของเมืองไทยที่สำคัญค่ะ
แจ้งเกิดมาริโอแล้วก็ใบเฟิร์นให้กลายเป็นคู่ที่

ล่ะค่ะ กับพี่โอ้ก็จะมีความเขินนิดนึง
เวลาคนพูดถึงสิ่งเล็กว่าเราก็จะคุยกันตลอดว่ามันก็นานแล้วเนาะเฟิร์นอะไรอย่างนี้
โอ้จะเป็นเหมือนแบบแพลตฟอร์มการทำงานในทุกวันนี้ของเฟิร์น
เพราะว่าพี่โอ้คือเล่นให้เฟิร์นโดยที่เฟิร์นเป็นเด็กที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็
กล้องถ่ายไม่เห็นพี่โอ้พี่โอ้จะไปยืนอยู่หลังกล้องแล้วก็เล่นให้เฟิร์นทุกครั้ง
มันเป็นแบบความฝังใจของเราตั้งแต่เด็กแล้ววันนี้ถ้าเรามีโอกาสแบบนั้น
เราก็อยากจะช่วยเขาบรรยากาศในสิ่งเล็กหรือว่าเฟิร์นกับพี่โอ้ก็ถูกจับมาคู่กัน
แล้วก็ขยับขยายในพาร์ทอื่นในทางอื่นเพื่อให้แฟนหายคิดถึงค่ะ
ดีใจที่มันก็ค่อยพัฒนามาเรื่อย

เห็นบอกว่าใบเฟิร์นแง้มนะคะว่าเร็วนี้
มีโปรเจกต์ได้เจอกันอีกทีนะคะมาริโอแล้วก็ใบเฟิร์นค่ะปิดท้ายกับหนังเรื่องนี้โอ้โหเชื่อว่าทุกคนก็ต้องชื่นชอบค่ะ
รักแห่งสยาม ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งแต่สยามสแควร์ยังมีน้ำพุอะ อู้เก่ามาก
เกิดมากคุณผู้ชมเห็นไหมนั่นคือมาริโอสมัยยังเด็กๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็หนุ่มพีทออกัส
ภาพยนตร์เรื่องแรก คือถูกต้องนะคะ เรื่องนี้คือแจ้งเกิดมาริโอให้ดังเป็นพลุแตกนะคะ
แล้วก็ทำให้กระแสคู่จิ้นชายกับชายเนี่ยตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะ
มาริโอกับหนุ่มพีชออกัสเนี่ยปังสุดๆเลยล่ะค่ะถือว่าเป็นภาพยนตร์นะคะ
หนังในดวงใจหนังไทยนี่แหละค่ะที่ยังอยู่ในดวงใจใครหลายคน
แล้วก็หยิบให้ดูให้ได้ลึกถึงกันเนาะ แล้วก็ไม่ได้ดังแค่เมืองไทยนะ
เมืองจงเมืองจีนทำให้เขามีแฟนคลับเยอะ ลองไปหาดูกันนะ
ย้อนเก่านะรักแห่งสยามนะรถไฟฟ้ามาหานะเธอแฟนฉันนะคะ